ขอมอบกำลังใจเยอะเลยให้กับภรรยาของพี่วิลลี่ผีกาบ
ก่อนหน้านี้ได้ข่าวมานะคะว่าภรรยาของพี่วิลลี่เนี่ยเพิ่งจะเข้าโรงพยาบาล
แต่ว่าตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลมาแล้ว
หลายคนก็เลยส่งกำลังใจให้กับภรรยาของพี่เขารวมไปถึงส่งกำลังใจให้พี่วิลลี่ด้วย
ค่ะซึ่งทางน้องรถเบ้นค่ะมีโอกาสได้เจอกับพี่วิลลี่เนาะ
ก็เลยขออัปเดตอาการป่วยล่าสุดของภรรยาสักหน่อยนึงพี่บิลลี่บอกกับน้องรถเบ้นมานะคะ
ว่าตอนนี้สุขภาพของภรรยาดีขึ้นแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
พูดง่ายเลยโรคที่เป็นอยู่ตอนนี้คือโรคของผู้สูงอายุ
ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันเส้นสมองตีบรวมไปถึงโรคที่เกี่ยวกับกระดูกต่าง
เป็นเยอะเหมือนกันนะ ใช่ค่ะ เราก็เป็นห่วงนะคนสูงอายุ
พี่วิลลี่เองก็บอกว่าทุกวันนี้ก็พยายามดูแลกันอยู่ไปตามนัดคุณหมอหนึ่งเดือนสองครั้ง
แบบครั้งละเดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยไปเจอหมอบ้างอะไรอย่างนี้ซึ่งทั้งหมดเนี้ย
พี่วิลลี่ยังบอกนะคะว่าทั้งชีวิตของพี่เนี่ยไม่เคยท้อ
ทั้งชีวิตมีแต่คำว่าสู้ต้องดูแลภรรยาและประคองชีวิตคู่
จนกว่าจะหมดลมหายใจโอ้โหสุดยอดเลยลองไปฟังเสียงกันสักนิดนึงค่ะ
ผมก็ต้องขอบคุณภรรยาด้วยที่ที่ยัง ประคองชีวิตเราไปกันสองคน
ถึงชีวิตเขาจะป่วย จะเข้าโรงพยาบาล ทุกวันนี้ผมก็
พยายามดูแลเขาอยู่นะครับเพราะว่าเขาเป็นคนสร้าง
ให้ชีวิตเราเดินมาอยู่ทุกวันนี้ได้ก็คือภรรยาผมนี่แหละครับ
บอกได้เลยครับไม่เคยท้อเลย ท้อไปก็ไม่ไม่รู้จะทำยังไงอะ
มันก็ต้องสู้ สู้ไป สู้จนเขาหมดลมหายใจ
เราจะประคองชีวิตไปด้วยกันตรงนั้น โอ้โหบอกเลยเนี่ยแหละ
เขาเรียกว่าคู่แท้คุณผู้ชมใช่ค่ะส่วนเรื่องของค่าใช้จ่าย
ค่ากินค่าอยู่เอามาจากไหนพี่วิลลี่บอกว่าพี่ก็ขายขนมเปียกปูน
ที่เราได้เห็นเนี่ยคุณผู้ชมค่ะเป็นรายได้เลี้ยงครอบครัวของพี่วิลลี่นี่แหละค่ะ
พร้อมกับขอบคุณแฟนที่ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะคะคุณผู้ชมด้วยความสัตว์จริง
ฉันสาบานต่อหน้าไฟของแกอร่อยจริง จริงต่อหน้าไฟเลยเหรอ
เราเคยกิน อร่อยมากจริงๆคือถ้าไม่อร่อยนะอยู่ไม่ได้หรอกจริง สั่งกันเลยค่ะอร่อยจริงๆอยากกินของอร่อย แล้วราคาดีด้วยดู